ท่านผู้ชมครับคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ต

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพบศพในวันนี้นะครับ
หญิงสาวชาวต่างชาติคนนี้
อายุน่าจะสักประมาณห้าสิบกว่าปีนะครับ
พบว่าเธอชื่อนิโคโซแวงไวส์คอฟนะครับ พบศพในลำธารของน้ำตกโตนอ่าวยนที่จังหวัดภูเก็ต
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงสภาพก็คือท่อนล่างเปลือย
ส่วนภาพที่ท่านเห็นล่าสุดขวามือเนี่ยนี่คือการเรียกประชุมด่วนของตำรวจนะฮะ
โดยใช้สถานที่ประชุมที่สพวิชิตที่จังหวัดภูเก็ตที่เป็นเจ้าของพื้นที่
ตำรวจภูทรภาคแปดนะฮะวันนี้เรียกประชุมด่วนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
หน่วยฮานุมานกองปราบรามก็ลงพื้นที่เพื่อไปสืบเบาะแสหาตัวคนร้ายนะครับ
เพื่อเร่งคลี่คลายคดีนี้เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหญิงสาวชาวต่างชาติคนนี้
ตอนนี้ศพถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากมีสภาพก็คือท่อนล่างเนี่ยเปลือยเปล่า
ขณะเดียวกันนะครับ พรุ่งนี้มีรายงานข่าวว่าพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ของคดีด้วยตัวเองนะครับเนื่องจากถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
ผู้ตายเป็นหญิงสาวชาวต่างชาติเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญของไทยและตอนนี้คือต้นแบบนำร่องการเป็นเมืองท่องเที่ยววิถีใหม่ในยุคโควิด
อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ ตำรวจประชุมกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ คือ อะไรอะค่ะ